พ่อแม่แจ้งความลูกคลอดได้สองวันเสียชีวิต จะหายใจล้มเหลว
โรงพยาบาลปล่อยให้นอนรอเกือบ สิบสอง ชั่วโมง หลังน้ำคร่ำแตก
ถามตรงๆกับจอมขวัญ สิบเก้านาฬิกา